กระผมนายจรอึ้งภากร เป็นผู้แทน ของ ผู้ริเริ่ม เสนอ ร่าง รัฐธรรมนูญฉบับ แก้ไข นะครับ ของภาคประชาชน
อันนี้ ไม่ใช่ร่างของไอลอว์ นะครับตามที่เขาชอบเรียกกัน
แต่เป็นร่างของ ประชาชน กว่าหนึ่งแสนคน
ที่มาร่วมกันลงชื่อ ภายในระยะเวลาเพียง เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ
โดยได้รับการรับรอง ทั้งหมด เก้าหมื่นแปดพัน แปดร้อยยี่สิบสี่ ชื่อนะครับ
ทำไมประชาชน จำนวนมาก จึงกระตือรือร้นที่จะลงชื่อ ในร่างฉบับนี้
เพราะว่าร่างฉบับนี้มาจากการ
ปรึกษาหารือ ในหมู่ประชาชน ที่ต้องการเห็นประเทศไทย
เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
และเห็นปัญหาของรัฐธรรมนูญ ในปัจจุบัน
ปัญหาใหญ่ของรัฐธรรมนูญในปัจจุบันคือ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ออกแบบ เพื่อให้คอสช ยังคงอำนาจอยู่
แม้หลังจากการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นะครับ หลังจากที่คสช ถืออำนาจมาห้าปีกว่า
ก็ยังมีการออกแบบ รัฐธรรมนูญ
ซึ่งเห็นได้ชัดในปัจจุบัน
แกนนำคอสชเป็นรัฐมนตรี ทั้งหลายคนนะครับ
และรัฐธรรมนูลนี้ เขียนไว้ว่า
เหมือนทุกฉบับ
เขียนไว้ว่า อำนาจอธิปไตย เป็นของปวงชน
ชาวไทยอันนี้เป็นการโกหกนะฮะ
มันน่าจะถือว่าเป็นโมคะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูลไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ประชาชนมีสิทธิ์เลือกแค่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แต่ประชาชนไม่มีโอกาสกำหนดว่าใครจะมาตั้งรัฐบาล

เพราะว่ามีองค์ประกอบส่วนอื่น
ซึ่งไม่ได้มาจากประชาชนเป็นตัวกำหนด
ดังนั้น พวกเราตอนแรก
เราต้องการรณรงค์เรื่อง รัฐธรรมนูญ
เรา ประมาณเดือนพฤษภา น่าจะได้
เราตัดสินใจว่า เราจะช่วยกันลองร่าง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้เป็นประชาธิปไตย
ถอนพิษของระบบเผด็จการออกก่อน
แล้วเปิดโอกาส ให้มีสสร ที่จะร่าง รัฐธรรมนูญต่อไป
เราคุยกันไม่นานเราร่างไม่นาน
พอเราก็เกิดเหตุการณ์ที่ประชาชนจำนวนมากออกมา
เรียกร้องประชาธิปไตยตามท้องถนน
แล้วก็ในนั้นจำนวนมากเป็นคนรุ่นใหม่
ทำให้เห็นว่า ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไป
คนรุ่นใหม่ ทนไม่ได้แล้ว

อยากเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย โดยเร็ว
เราก็เลยเอาร่างของเรา มา ตั้งโต๊ะให้ประชาชนมาลงชื่อ
ปรากฏว่าประชาชนมีความกระตือรือร้น มากทีเดียว
มีการรอคิว กว่าจะได้ ลงชื่อ
ว่าจะได้ถ่าย บัตรประชาชน
มีการติดตาม คนที่ส่งทางไปรษณีย์ก็ติดตาม
ถามว่าที่เขาส่งมานี้ได้รับหรือยัง
ทุกคนเป็นห่วงว่า ชื่อตัวเองจะไม่ได้มีส่วนร่วม
ครับอันนี้เป็นความ ตั้งใจของประชาชน จำนวนมากนะครับ
ผมจึงหวังว่า ท่านสมาชิก รัฐสภา จะให้ความสำคัญ กับร่างฉบับของประชาชน
ไม่ใช่ปฏิเสธตั้งแต่วาระแรก
แต่ควร จะให้ ข้อดีๆหลายอย่างของร่างฉบับนี้
ได้เข้าไปพิจารณาร่วม กับร่างของพรรคการเมือง ต่างๆนะครับ
แล้วที่สำคัญ ในขณะนี้ถ้าประเทศไทย จะพ้นวิกฤต
ถ้าประเทศไทย จะมีพัฒนาการ เข้าสู่ ใกล้เคียงกับอารยประเทศ
ได้ เราจำเป็นต้องพัฒนาไปสู่ ระบอบประชาธิปไตย อย่างเร็วที่สุด
และผมเชื่อว่า ท่านสมาชิกทั้งหลายท่านทราบดีว่าประเทศไทย มีปัญหากับรัฐธรรมนูญนี้
ถึงได้มี ร่างแก้ไขมากมายเกิดขึ้น จากในสภานี้นะครับ

ขอท่านประธาน ให้ เพื่อนร่วมงานได้ แถลงต่อจากผม
ครับ ครับจะให้คุณยิ่งชีพใช่ไหมครับเชิญครับ